ทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะ ว่าตอนนี้ไม่ได้มีคำสั่งในการปลดแล้วก็ห้ามประดับพระบรมฉายาลักษณ์ตามที่มีกระแสข่าวลือเกิดขึ้นในโลกโซเชียลแต่อย่างใด
ยืนยันว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะประดับพระบรมฉายาลักษณ์อย่างเหมาะสมค่ะ
พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์หรือคตสว่าวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้จะประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติ
เพราะการบริหารราชการแผ่นดิน การค้าการลงทุนยังต้องเดินหน้าต่อไป โดยไม่มีสุญญากาศ แม้จะอยู่ในช่วงถวายความอาลัยของคนทั้งชาติ แต่ต้องไม่ลืมพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศว่า ต้องไม่ลืมหน้าที่เพื่อพัฒนาประเทศต่อไป โดยดำเนินการควบคู่กับพระราชพิธีพระบรมศพ ยืนยันว่าไม่ได้มีการสั่งปลด หรือห้ามประดับพระบรมฉายาลักษณ์ตามที่มีการเผยแพร่ข่าวในโลกโซเชียล ทั้งหน่วยงานต่างๆรวม
บ้านเรือนประชาชน เพราะช่วงเวลานี้ถือเป็นเวลาที่สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องประดับพระบรมฉายาลักษณ์แต่ต้องเหมาะสม คือฉลองพระองค์เต็มยศ และอยากให้ความสำคัญในการประดับผ้าแพรสีขาวดำให้ถูกต้องตามที่สำนักสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ประกาศไปแล้ว พร้อมทั้งทำความเข้าใจเรื่องธงตราสัญลักษณ์ว่าเป็นธงที่ใช้เมื่อครั้งเฉลิมฉลองขณะทรงมีพระชนชีพจึงต้องนำลง
น้อมถวายบังคม นอกจากนี้ยังขอว่าอย่าตำหนิคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าถวายความอาลัยด้วยสีดำหรือขาว ถ้าหากไม่มีก็สามารถจะเป็นสีสุภาพไม่ฉูดฉาด และไม่มีลายดอกได้ พร้อมให้ประดับริบบิ้นสีขาวหรือดำแทน
พลโทสันเสริญกล่าวด้วยว่านายกรัฐมนตรีเดินทางกลับมาจากทำเนียบรัฐบาล
ได้พบกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ให้บริการฟรี ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ขณะที่อีกมุมหนึ่งตำรวจก็กวดขันกับกลุ่มฉวยโอกาส
ปรับขึ้นราคาค่าโดยสารในช่วงนี้เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ส่วนเรื่องของรถแมพและการเลือกตั้งจะยังคงเป็นไปตามเดิม
ซึ่งได้ถามนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ยืนยันว่าไม่มีปัญหาใด
รวมถึงการพิจารณากฎหมายของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ก็ยังคงเดินหน้าตามที่ได้วางกรอบเอาไว้